ทุกผู้ชมครับมีคุณแม่ที่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ลูกชายเป็นนิสิตชั้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
อายุเพิ่งยี่สิบปี ชื่อน้องหมอก แม่บอกว่าลูกเนี่ยเสียชีวิต
วันนั้นลูกไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วทะเลาะกับเพื่อน ค่ะ
เพื่อนบอกก็ทะเลาะกันก็ต่อยหน้าเข้าไปแค่สองที แล้วลูกเขาตายได้ยังไง
ผลชนะสูตรออกมาบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกทำร้ายถึงขั้นเลือดคั่งในสมอง
แล้วก็มีอาการชักเกร็งก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเห็นไหมฮะ
ข้อคงข้อความต่างเนี่ย พยานแวดล้อมเพื่อนของผู้ตาย
เขาเล่ากันไว้เนี่ยมันยาวเหยียดไปหมด
คุณแม่นะฮะโพสต์เอาไว้บอกลูกชายชื่อนายพิชิตพงศ์การมูล
ชื่อเล่นชื่อหมอกอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนิสิตชั้นปี หนึ่ง
คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พิศนุโลก
แม่บอกว่าลูกถูกเพื่อน ร่วมสถาบัน ต่อยสองครั้ง แล้วลูกก็เสียชีวิต
แต่ครอบครัวไม่เชื่อ ถ้าต่อยแค่สองทีเนี่ยถึงขั้นตายเลยเหรอ
แล้วคู่กรณีเนี่ย ยังพาลูก ที่อยู่ในสภาพเมาไปส่งห้องไปห้องพัก ของคนที่ก่อเหตุนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้ผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวไปแล้ว
แม่เขาก็กังวลว่าจะได้รับความเป็นธรรมไหม
คือลูกเมาแล้วก็มีปัญหากับคู่กรณีคู่กรณี พาไปไปห้องของ ของเพื่อนที่เป็นคู่กรณีด้วยกันอีกคนนึงอย่างเงี้ย
แล้วลูกเขาจะไปป้องกันตัวเองได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นในห้องพักตรงนั้นนะครับ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เพื่อจะไปดูตรงนี้แล้วฮะตามที่คุณแม่เขาอยากได้ความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีใครทำร้ายลูกชายบ้างทำร้ายแบบไหนอย่างไรถึงขั้นลูกชายเสียชีวิต
คุณเนติชาวได้แชทหลักฐานที่เพื่อนของน้องหมอก ได้คุยกัน แล้วเล่าเหตุการณ์ก่อนที่หมอกจะเสียชีวิต
โดยเพื่อนเนี่ยบอกว่า หมอกเนี่ยไปกินเหล้า ที่ร้านแรกก่อน กินเหล้าจากร้านแรกเสร็จไปกินต่อร้านที่สอง
ก่อนจะกลับเนี่ยมีคนชื่อบอลอาสาจะพาหมอกไปส่งที่ห้อง หมอกเขาก็มีหอพักของเขาอยู่แถวมหาวิทยาลัยค่ะ
โดยอ้างว่าหอพักอยู่ทางเดียวกัน ตอนที่กำลังจะกลับกันเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น
ก็คือหมอกเนี่ยเหมือนกับ ไป พูดต่อว่าไปด่าทอพี่สาวของเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อเหนือ
อันนี้เพื่อนเขาบอกนะ ด้วยถ้อยคำที่ลักษณะรุนแรงพอสมควร ค่ะ อืม
เหมือนกับไปหาว่าเขาเป็นผู้หญิงหากินอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
เหนือก็เลยไปถามหมอกว่ามาด่าพี่สาวเขาทำไม หมอกตอนนั้นก็คงจะเมาเพื่อนบอก
ก็ไปแจกของลับให้กับเหนืออีก บอลก็บอกไม่เป็นไรแยกย้ายเดี๋ยวพาหมอกกลับหอเอง
แต่ระหว่างทางเนี่ย บอลบอกว่าหมอกเนี่ย เมาพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่า
ห้องของหมอกหอของหมอกอยู่ที่ไหน อืม ไม่รู้จะพาหมอกไปไหน

เอ้าก็เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าหมอกเพิ่งจะไปด่าพี่สาวของเหนือแล้วทำไมพาหมอกไปที่ห้องของเหนือ

บอลบอกผมไม่รู้จะพาไปไหนก็เลยพาไปบ้านเหนือ

พอไปถึงบ้านเหนือไปเจอเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนะ กลายเป็นว่ามีเหนือกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง

สองคนนี้มาบอกบอลบอกอ่าดีแล้วมาก็ดีแล้วขอเคลียร์กับหมอกหน่อย

เรื่องที่หมอกไปด่าพี่สาวเหนือแล้วก็ล็อกตัวพาหมอกเข้าไปในห้องห้องหนึ่งอยู่กันสามคนคือเหนือหมอกแล้วก็เพื่อนของเหนือ
บอลบอกว่าจังหวะนี้บอลเห็นท่าไม่ดี รู้แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆไม่ใช่แค่เคลียร์

ไม่ใช่แค่คุย ก็เลยพังประตูเข้าไป แล้วก็บอกขอได้ไหมอย่าเลย คือบอลบอกที่เพื่อนเขาเล่าอีกทีนะ

บอกบอลเนี่ยมาเล่าบอกก็บอกสองคนนั้นบอกกูเป็นคนพาพาหมอกมา

อย่าทำอย่างนี้เลย ยังไงไว้หน้ากันบ้างอืม

เหนือก็เลยบอกอ่างั้นไม่เป็นไรไม่ทำอะไรหรอกนะแต่จับหมอกไปขังไว้ในห้องน้ำ จากนั้นสักพักหนึ่งเหนือบอกยังติดใจอยู่ ขอเคลียร์กับหมอกอีกทีนึง
แต่คราวนี้ไม่ให้เพื่อนมายุ่งเคลียร์กันแค่สองคนขอเคลียร์อีกรอบนึง แล้วเหนือก็เลยต่อยหมอกเข้าไปที่ใบหน้าสองที บอลก็เข้ามาห้ามอีกรอบนึง
แต่ตอนนั้นบอลบอกว่าเห็นหน้าหมอกเนี่ยเริ่มบวม แล้วหมอกก็ชักกัดลิ้น ก็เลยไปเอาช้อนเนี่ยมางัดที่ปากเอาไว้ไม่ให้กัดลิ้นตัวเอง เห็นท่าทางไม่ค่อยดีก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลกันพากันไปสามคนเลยนะด้วยความเป็นห่วง

คือพาพาหมอกเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์ซ้อนสามเลยบอลเป็นคนขี่จักรยานยนต์หมอกนั่งกลางแล้วเหนือเนี่ยประกบท้าย
เพื่อที่จะรีบพาหมอกไปโรงพยาบาล แล้วหมอกจะได้ไปแบบหลุดหรือว่าระหว่างนั้นเขาชักด้วยไงกลัว จะ ค่ะ
ล่วงรถจักรยานยนต์ สุดท้ายไปโรงพยาบาลหมอกตาย ทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่า มันใช่เหรอ ต่อยแค่สองทีจริงๆเหรอ
ต่อยสองทีแล้วลูกเขาเลือดคั่งในสมองชักเกร็งแล้วตายอย่างนี้เลยเหรอ
คุณเนติชาวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับก็ตรงกับคำบอกเล่าของเพื่อนที่บอกนะฮะ นี่ฮะ
ที่ก่อนจะเกิดเหตุนะครับหมอกเนี่ย ไปนั่งดื่มกินในร้านแห่งหนึ่งกับกลุ่มเพื่อนๆ จนถึงเวลาตีสองกว่า
จากนั้นประมาณตีสาม ก็ออกจากร้าน
ซึ่งเพื่อนบอกหมอกเขาไปต่อร้านที่สองนะมีร้านแรกแล้วก็มาร้านที่สองนี่พอร้านปิดก็ออกจากร้าน
แล้วเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแถวใกล้ใกล้กับบ้าน
ของเหนือนะฮะ จุดเกิดเหตุนะครับ สามนาฬิกาสามสิบสองนาที ที่เห็นผ่านไปเนี่ยคือรถของเหนือ
ที่ขี่เข้าบ้าน จากนั้นตามมาด้วยรถของบอลที่ขี่จักรยานยนต์พาหมอกเนี่ยไปบ้านเหนือ
คือบอลเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาหาหอของหมอกไม่ถูก ไม่รู้จะพาไปไหน ใช่ สุดท้ายก็เลยพาไปบ้านเหนือไง
ความจริงเขาเป็นเพื่อนกันหมดนะแต่ทีนี้หมอกเขามีกรณีกับเหนืออยู่ที่ร้านไง
แต่ลักษณะนี้มันเหมือนขี่รถตามกันมาไหมพี่อุ๋ย ก็ไม่รู้เราก็แต่ว่าเขาบอลเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาหาหมอกไม่เจอไม่รู้จะพาไปไหนเลยพาไปบ้านเหนือก่อนก็แล้วกัน
คือห้อยเกือบจะลากติดพื้นนะฮะ อืมเหมือนหักขาห้อยลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เหนือกับบอลเนี่ยขี่พาหมอกไปส่งโรงพยาบาล
นั่นหมายความว่า สตกสติหรือว่าการเกรงตัวฝืนตัวมัน
มันไม่มีแล้วหรือยังไรสลบ สลายไปแล้วหรือยังไงอืม
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วด้วยตอนนั้น นี่พยายามทำช้าที่สุดแล้วนะ
แต่มันก็มองไม่ค่อยชัดหรอกเพราะว่าเขาขี่รถผ่านไปเร็วมาก
กล้องวงจรปิดแถวซอยบ้าน ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะ
คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุบ้านของเหนือนะครับ
นี่ฮะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ประตูบ้านเปิดอยู่นะครับ
มีรองเท้าวางอยู่หน้าบ้านห้าหกคู่ที่โรงจอดรถ
มีรถจักรยานยนต์เวสป้าสีแดง เหมือนกับในกล้องวงจรปิดเนี่ยจอดอยู่
ไม่ใช่คันนี้นะ จอดอยู่ด้านในนะฮะ
คุณเนติชาวก็พยายามเรียกคนในบ้านแล้วครับ

สวัสดีครับ
ก็เรียกอยู่สิบนาทีก็ไม่มีใครออกมานะฮะ
เวสป้าสีแดงข้างในนั้นแต่ประตูบ้านเปิดอยู่นะ

ให้ข้อมูลบอกว่า วันเกิดเหตุคือช่วงตีสี่นะครับ
เช้ามืดเมื่อวันก่อนเห็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ
ซ้อนสามกันไป คนนั่งกลางไม่ใส่เสื้อ ซึ่งคาดว่าจะคือหมอก
สภาพเหมือนกับไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเหมือนคนแบบหมดสติหมดเรี่ยวหมดแรง
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงบอกกับคุณเนติชาวว่าช่วงเกิดเหตุประมาณตีสี่ได้ยินเสียงเหมือนกัน
เป็นเสียงดังออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุเป็นเสียงเหมือนกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกัน
ด่าทอกันด้วยถ้อยคำหยาบคาย ก่อนที่เสียงมันจะเงียบไป
แต่มันเหมือนเหมือนเสียงมันต่อยกันนี่แหละ อืมเสียงแบบรุนแรงเลยใช่ไหม ปังปังปัง ใช่ใช่ เออเสียงปึ้งปังแล้วล่าสุดก่อนที่ครั้งสุดท้าย
คือเหมือน เหมือนคนปิดประตูดังๆดังปั้ง อืม แล้ววันวันนั้นนะครับพี่ที่ได้ยินเสียงดัง
แล้วมันก็พากันลงไปข้างล่างเสียงตึ้งตึ้งตึ้งแล้วมันก็เงียบหายกันไปเลย เราไปดู เฟซบุ๊ก
ของ พี่สาวของเหนือนะฮะ แล้วก็อินสตาแกรมของเหนือนะครับ
พบว่าเหนือกับพี่สาวเนี่ย นี่วันนี้ ลบทุกสิ่งทุกอย่างออกจากโซเชียลหมดเลย
อ๋อเหรอคะ อ่าแต่เฟซกับไอจียังอยู่นะ
แต่โพสต์รูปอะไรพวกนี้นี่ไม่มีเลยนะฮะ
ส่วนร้านเหล้าที่หมอกเข้าไปนั่งดื่มกินอยู่กับเพื่อนเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านของเหนือสี่กิโลเมตร
ท่านผู้ชมครับ ตรงเนี้ยที่เขามีปัญหากันใช่ไหม

แล้วบอลก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพาหมอกกลับหอเอง
หอของหมอกเนี่ยเอาจริงนะ มันถึงก่อนถึงบ้านเหนืออีก

ร้านเหล้านะแล้วก็เนี่ยจะมีหอพักของหมอกด้วยนะครับ
มีบ้านของเหนือด้วยนะครับ
แต่บอลเนี่ยไม่พาไปไปส่งหอพาไปบ้านเหนือ
เหมือนกับ บ้านของเหนือมันตรงนี้ใช่ไหมสี่กิโล
หอของหมอความจริงมันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน

คือเอาจริงสองจุดอยู่ไม่ได้ห่างกัน

ถ้าจะพาไปก็เขาก็มองว่าเออแต่ว่าบอลเขาบอกเขาเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ว่าหอของหมอกอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
เลยพามาบ้านเหนือนี่ฮะ
เราได้คลิปที่เพื่อนของหมอกถ่ายเอาไว้ ยี่สิบแปด มีนาคมตีสองครึ่งก่อนจะเสียชีวิตนะครับ ก็
หมอกก็ยังดูสนุกสนาน
ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเมาหนักพูดจาก้าวร้าว

ขนาดนั้นเพื่อนสนิทของหมอกบอกว่าตั้งแต่รู้จักหมอกมา

แล้วไม่เชื่อว่าหมอกเนี่ยจะก้าวร้าว
นี่คือน้องหมอกนะฮะอายุเพิ่งยี่สิบนะฮะ
จะก้าวร้าวถึงขั้นไปไปด่าพี่สาวของเหนือ
เหมือนที่ทางฝั่งเหนือเขาบอกว่าไปด่าเขาว่าเป็นผู้หญิงหากินอะไรอย่างนั้น
แล้วก็ พอเหนือมาถามหมอกหมอกก็ไปแจกของลับให้ของลับเหนืออีกเพื่อนบอกไม่เชื่อนะฮะ

หมอกเรียนที่เพชรบูรณ์นะพิศนุโลกนะครับแต่ว่าบ้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่บ้านที่กำแพงเพชรนะฮะ
แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่บอกว่าตอนนี้อยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เชื่อว่าเหนือจะต่อยลูกแค่สองหมัด
แล้วต่อยลูกทำร้ายลูกแค่คนเดียว
เลยอยากทวงความยุติธรรมให้กับลูกชาย
รับว่าเขาต่อยสองทีที่อยู่โรงพักนะที่ว่าไปแจ้งเขาต่อยสองที
แม่ก็เลยบอกว่าต่อยสองทีมันไม่น่าตายหรอกหนูมันต้องมีมากกว่านั้นแม่ก็บอกอย่างนี้
ให้ให้อภัยไหมหรือว่าหรือว่า ยังยังเดี๋ยวรอก่อน

อยากจะทวงความยุติธรรมให้น้องเขาไม่อยากให้น้องตายฟรี
ให้มีความยุติธรรมกับน้องหน่อย เราเป็นแม่เราก็ทำใจไม่ได้
ครับคิดว่ามันยังไงเขามีปัญหาอะไรยังไง
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ ภูมิ กับการ สภ.ก็ ไม่รู้เพราะว่าไปมีแต่น้องพวกนั้นเขาบอก มา เราก็ไม่รู้เมือง พิษณุโลกบอ กว่าตอน นี้ตำรวจ ได้สอบ ปากคำพยานใน ที่เกิด เหตุ
พยานแวดล้อมต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็นำตัวในเหนือกับผู้เกี่ยวข้องไปตรวจร่างกายแล้วนะครับ
เพื่อดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ จากนั้นก็ แจ้งข้อหากับในเหนือไปแล้วนะครับ
คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซึ่งในเหนือรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ตำรวจก็ส่งตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดพิษณุโลก ค่ะ
และได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะฮะตำรวจบอกว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้ประกันตัวนะ
มีการแจ้งข้อหาและส่งฝากขัง ซึ่งทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปขอประกันตัวในชั้นศาล
ซึ่งในเหนือได้รับการประกันตัวเนื่องจาก ศาลท่านเห็นว่ายังเป็นเยาวชน แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยก่อเหตุมาก่อน
แล้วก็ไม่ได้หลบหนี เพื่อนของหมอกก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะครับ หลายคนเลยนะฮะพร้อมใจกันโพสต์
เหมือนเป็นการแสดงพลังผ่านสื่อโซเชียล เขาบอกเขาอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเพื่อนของเขา
คือเอาละข้อหาเนี่ยคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายก็จริง แต่ความจริงแล้วเนี่ย มันรุนแรงกว่านั้นหรือเปล่าต้องหาความจริงให้ได้
เจตนาจงใจหรืออะไรยังไงกันแน
เราเชื่อไหมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนเราถูกต่อยแค่สองทีจริงๆอะไรเงี้ย เอ่อผม
ก็ฟันทงไม่ได้ผมไม่รู้จะตอบยังไงดีครับ ยังอยากให้เกิดความยุติธรรมกับเพื่อนมากกว่านี้ไหมลูกตอนนี้ ใช่ครับ
ผมอยากให้คนผิดได้รับความผิดครับ เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อก็แล้วกันนะ
มันยังมีเงื่อนงำอยู่นะครับ